ไปดูวันสบายๆนะครับของทางนุสราต้อมคำกันบ้างหลังจากจบศึกเวิลด์กลางปีครับ
ไปเที่ยวสิครับโอ้โหอุตส่าห์รับใช้ชาติมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
แล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาตินะครับที่เล่นอยู่ด้วยกันในหลีกที่ตุรกีนะครับ
มาเยือนแบบนี้ก็ต้องพาไปเที่ยวหน่อยครับภาพจากอินสตาแกรมส่วนตัวของนุสรานะครับ
มือเซตทีมชาติไทย ก็กำลังชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพระหว่างไปเที่ยวที่ภูเก็ต
ทีมชาติตุรกีที่ลงแข่งในสัปดาห์ที่สามที่ไทยมาเที่ยวด้วยกันอย่างสนุกเลยครับ
เป็นเพื่อนร่วมทีมของนุสราในสโมสรเฟเนบาเช่ที่ตุรกี

นะครับลิเบโลอดีตทีมชาติไทยไปร่วมวงกับเขาด้วยครับ